ช่วงนี้เราจะว่ากันที่เรื่องของร่างทรงนะฮะแน่นอนคนเชื่อเขาก็เชื่อว่าร่างทรงนั้นเป็นความจริง
คนไม่เชื่อก็เอาก็แล้วแต่ใช้วิจารณญาณแล้วกัน นะฮะ แปลกแล้วก็มีร่างทรงหลากหลายรูปแบบ จริง
ในโลกก็มีนอกโลกก็มีนอกโลกยังมาเลยยังมาเลยฮะ
ล่าสุดเขาบอกว่าเป็นร่างทรงที่มาจากดาวพลูโตมาประทับอยู่ที่พยุหาคิรีนครสวรรค์นะฮะ
ให้สมาชิกเขากลาซึ่งเป็นกลุ่มคนที่เชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริง
ลงมาประทับเสร็จปุ๊บก็จะมีการสอนเป็นภาษามนุษย์ต่างดาวฟังไม่ออกแต่จะมีคนข้างๆเนี่ยเป็นคนแปลให้
จับใจความได้ว่าปี สองพันยี่สิบ เนี่ย จะมี มหันตภัยล้าง โลก จะมีคนล้มตายประมาณ สักเจ็ดพัน กว่า ล้านคนได้อันนี้ ภาษาของต่างดาวแต่ขอเป็นภาษามนุษย์ครับท่านครับ
แต่ถ้าเอาคำสอนที่เขาสอนสักสามข้อไปไปปฏิบัติจะรอด จะอยู่รอดต่อไปได้
ความคืบหน้าเรื่องนี้เราส่งผู้สื่อข่าวลงไปตามหาคือคุณกิติศักดิ์วีรชัยเจริญสุข
เดินทางไปสอบถามผู้ชายที่เป็นเสื้อขาวยืนถือไมค์ข้างร่างทรงเนี่ยคือพันเอกนายแพทย์พงศักดิ์ตั้งคณาครับ
นะฮะก็พูดถึงเรื่องของร่างทรงดาวภูโตบอกว่าคลิปที่เกิดขึ้นเนี่ยจริงแล้วมันเกิดขึ้นในช่วงของวันอาสาฬหบูชา
กลุ่มสมาชิกเขากลาสองร้อยคนซึ่งกลุ่มนี้เขาเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีอยู่จริง
รวมตัวกันอยู่ที่อำเภอพยุหาคีรีจังหวัดนครสวรรค์ซึ่งจุดนี้เป็นจุดที่เชื่อว่าเป็นจุดที่สามารถเชื่อมต่อกับมนุษย์ต่างดาวกับนอกโลกได้นะครับ
ก็มีการเชิญไปบรรยายเรื่องของหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า โดยกลุ่มเขากะลาเชื่อว่า ในวันที่ไปบรรยายเนี่ยมีมนุษย์ต่างดาวติดต่อมานะฮะ
จากนั้นคนนั้นเนี่ยที่ถูกร่างทรงเข้ามาเนี่ยก็พูดภาษาต่างดาวออกมา เขาจึงบอกให้สื่อสารออกมาเป็นภาษามนุษย์เพราะทุกคนเนี่ยจะได้ฟังเข้าใจนะฮะ
ร่างทรงมนุษย์ต่างดาวที่มาจากดาวพลูโตเนี่ยก็สื่อสารออกมาเป็นภาษาไทยสั่งสอนให้สมาชิกเนี่ยนำหลักธรรมสามข้อไปปฏิบัติ
หนึ่งในนั้นคือเรื่องของการให้อภัยซึ่งกันและกัน ถ้าปฏิบัติได้ หรือถ้าไม่ปฏิบัติเช่นนั้นแล้วเนี่ยโลกจะเกิดภัยพิบัติในปีหน้าจะทำให้มวลมนุษยชาติเนี่ยต้องเสียชีวิตไปถึง เจ็ดพันห้าร้อย ล้านคน แล้วเหลือรอดเพียงบางส่วนเท่านั้น นะอันนี้เป็นสิ่งที่เขาพูดนะครับ
ประทับร่างของมนุษย์แล้วก็สอนจริงๆเนี่ยเชื่อไหมเขาก็ตอบว่า เขาก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เขาไม่แน่ใจอะฮะนะแต่หากว่าหลักธรรมที่สอนมันเป็นประโยชน์ เขาก็ไม่สนใจว่าใครเป็นคนสอน โดยที่ผ่านมาเขาก็พูดคุยกับกับร่างทรงที่ประทับให้มนุษย์ต่างดาวแล้วนะซึ่งเป็นบุคคลที่เป็นคนสื่อกลางกับมนุษย์ต่างดาอืม ค่ะ วที่ชื่อว่าอาจารย์ธีรพลด้วยนะฮะเอาไปฟังเขาพูดหน่อยนะครับ
ในขณะที่ท่านก่อนมาลงนะพอลงปุ๊บแล้วเนี่ยนะพลังงานเนี่ยท่านก็เป็นตามที่เห็นนะเสียงอย่างนั้นนะ
เสียงซึ่งเป็นเสียง เสียงเหมือนคลื่น ที่พูดไม่รู้เรื่องภาษา
ผมก็ต้องถามว่านี่พูดไม่รู้เรื่องฟังไม่รู้เรื่อง ก็ต้องพูดภาษาไทยให้รู้เรื่อง
ท่านก็จูนเดี๋ยวเดียวก็พูดภาษาไทย ท่านอาจจะมาสอนเฉพาะกลุ่มตรงนั้น
อันนี้มันเป็นความเชื่อของบุคคลความเชื่อของกลุ่มคน
กลุ่มคนเขากะลาเขาเชื่ออย่างเงี้ย เขาเชื่อว่ามนุษย์ต่างดาวมีจริง แล้วก็มาจริง
แล้วท่านก็เลยมาสอนอาจจะมาสอนแค่กลุ่มนั้น
แล้วท่านก่อนที่จะเริ่มพูดเนี่ยท่านก็ย้ำอีกทีนะว่า
ไม่มีการเผยแพร่นะอาจารย์ท่านเนี้ยผมเคยคุยมาหลายครั้งแล้ว
ที่จะให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ผ่าร่าง
สรุปว่าไม่ได้มาจากดาวพลูโต ไกลกว่าพลูโตอีกนะ
แล้วก็มาสอนคือถ้าเกิดคุณผู้ชมได้ฟังเสียงอาจจะพูดแบบ
คือฟังไม่ออกอะฮะ เออเป็นภาษาแบบมนุษย์ต่างดาวไปแล้ว ใช่ค่ะ
เข้าใจนะว่าเรื่องของความเชื่อก็คือเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แต่บางทีเนี่ยการที่ออกมาพูดในลักษณะที่ว่าโอ้โหปีหน้าจะมีภัยพิบัติคนจะตายเป็นพันล้านคน
บางทีมันทำให้คนตื่นตระหนกตกใจได้นะถูกต้องนะฮะ
ทีนี้ทีมข่าวก็เลยติดต่อไปยังอาจารย์ธิรพล
คนที่บอกว่ามีร่างทรงจากนอกกาเล็กซี่เข้ามาประทับร่างเนี่ยนะ
เจ้าตัวบอกว่าตอนนี้เดินทางมาจากนครสวรรค์มาทำธุระอยู่แถวบางเขนนี่แหละ
ก็เลยเดี๋ยวจะนัดพบกันเพื่อไปถามเรื่องราวที่เกิดขึ้น
เจ้าตัวก็ตอบตกลงนี่คุณกิติศักดิ์ก็โทรศัพท์ถามแล้วก็อัดเทปอัดเสียงไปด้วย
ทีมข่าวก็เดินทางไปหาแต่ว่าระหว่างทางที่จะเดินทางไปหานั้นเนี่ย
นะฮะอาจารย์ธิรพลติดต่อเข้ามาพร้อมกับพูดแบบภาษาแปลกๆอีกแล้วอะฮะ
คุณกิติศักดิ์ก็พยายามคุยแต่คุยไม่รู้เรื่องนะครับ
ไม่แน่นะคุณกิติศักดิ์อาจจะคุยรู้เรื่องก็ได้นะ
ไม่รู้จะแปลออกหรือเปล่าก่อนที่จะพูดภาษาไทยบอกกับทีมข่าวว่า
เสียงที่ได้ยินน่ะไม่ใช่เสียงอาจารย์ธิรพลนะแต่ตอนนั้นน่ะโทรไปเนี่ย
มนุษย์ต่างดาวเข้ามาพอดีครับ เออเป็นเสียงของมนุษย์ต่างดาวที่มีชื่อว่าโนบา อ้าวเหรอ
ไม่มีชื่อเล่นและนามสกุลให้เรียกว่าโนวาเฉยที่อยู่ดาว
โอ้โหชื่อดาวเขาอ่านยากมากคุณผู้ชมดาวตารามัตตนา
อีกไกลแบบไกลแสนไกลเลยอะครับ

ถ้ามนุษย์เดินทางไปต้องใช้เวลาหลายปีครับแล้วดาวของเขาเนี่ยไม่ใช่ดาวพลูโตนะฮะ
โอ้เป็นเรื่องที่แบบเหนือความคิดไปอีกนะฮะเขาบอกว่าตอนนี้ใช้พลังในการติดต่อผ่านร่างของอาจารย์ธีรพลมา
ทีมข่าวบอกว่า คือไม่ต้องการให้ข้อมูลแล้วไม่อยากจะเปิดเผยตัวตน
แล้วบอกอีกว่าเดินทางมาจากที่โลกมนุษย์ได้อีกสองปีเท่านั้นนะ
แล้วก็จะมารักษาร่างเอาไว้ตามหน้าที่ของเขา

บอกว่าต้องการจะมาสอนหลักธรรมให้กับมนุษย์โลก

นะฮะมนุษย์ต่างดาวตอบตอบนะฮะ
บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยมีหลายองค์เออเอากับเขาสินะฮะ
ส่วนเรื่องที่บอกว่าในปีหน้าเนี่ยสองพันยี่สิบจะมีมนุษย์ล้มตายหลายพันล้านคนเนี่ย
โนบาเขาตอบอ้างว่าเป็นไปตามที่เบื้องบนกำหนดเอาไว้
แต่หากมนุษย์โลกรู้จักคิดดีทำดีภัยพิบัติก็จะเลื่อนออกไป
ก่อนที่มนุษย์ต่างดาวจะเลิกติดต่อกับทีมข่าว
เขาว่าอย่างนั้นนะอันนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์ธิรพลพูดกันกับคุณกิติศักดิ
ซึ่งเป็นผู้สื่อข่าวของเราคุณผู้ชมไปฟังเสียงช่วงนี้บางช่วงบางตอนกันหน่อยนะฮะ

อะไรครับผม ในเอกภพนี้มันมีสิ่งมีชีวิตมากมาย เจ้าค่อยๆเรียนรู้ไปก็แล้วกัน เราชื่อโนบา ครับ โนบา โนบา

แกเล็กซี่ไหนครับผม แสนไกล ชื่ออะไรครับ ชื่อดาวอะไร

ตาลมัตตานา ตาลมัตตานา มันอยู่ห่างกันสักกี่ล้านปีแสงครับผม
แล้วท่านเดินทางมาโลกผมยังไงครับผม

แล้วทำไมถึงบอกว่าปีปีสองพันยี่สิบนี่จะเกิด
เบื้องบนของเบื้องบน วันนี้ทำแต่กรรมชั่วกันไว้ไม่ได้ยกระดับจิต ถ้าโลกมนุษย์ของเจ้ายกระดับจิตสูงขึ้นภัยพิบัติก็จะเลื่อนออกไป
ลง ภัยพิบัติก็ใกล้เข้ามาทุกที แล้วโลกท่านตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับดาวดวงดาวของท่านครับผม
ดาวของเรามันเป็นดินแดนทิพย์ แดนทิพย์ มีแต่ผู้เจริญบุญเท่านั้น
นะ นะครับ ตั้งจิตนะครับ ก็บอกแล้ว ว่าติคุยรู้เรื่อง รู้เรื่อง เห็นไหมคุณติเขาฟังอ
อกด้วยฮะ แปลมาคือมาจากกาแล็กซี่ตารามัตตานา คุยรู้เรื่องนี่ไง
เป็นดาวทิพย์อะไรแบบนี้
คุยกับโนบาโนบาซึ่งซึ่งมาสื่อสารกับทางด้านของอาจารย์ธีรพลอีกทีนึง

ถามทางด้านของนายเดชากิติวิทยานันต์เป็นประธานเครือข่ายทนายคลายทุกข์บอกว่า
เขาเห็นคลิปแล้วไอ้คลิปที่ว่าเนี่ยนะ
การกระทำนี้ที่กล่าวบอกว่าเป็นร่างของร่างทรงมนุษย์ต่างดาว
นักพูดชื่อดังเนี่ยเขาบอกว่าอันนี้มีความผิดเหมือนกันนะ
มีความผิดตามมาตราสามร้อยแปดสิบสี่ก็คือแกล้งบอกเล่าความเท็จให้เรื่องลือ
เพราะการที่พูดว่าอย่างที่คุณเขมสอนบอกนะฮะ
ว่าจะมีคนล้มตายจำนวนมากจากภัยพิบัติมหันตภัยล้างโลกอะไรเนี่ยนะฮะ
มันอาจทำให้คนตื่นตกใจกลัว
แล้วหากว่ามีการเรียกร้องเก็บเงินก็จะไปเข้าข่ายหลอกลวงประชาชนอีก
อยากให้ประชาชนใช้สติ ให้มากใน การ รับฟังข้อมูลข่าวสารได้ครับ ตั้งใจ นะครับ
เพราะว่าคงไม่ใช่มนุษย์คนไหนหรอกครับที่สามารถพูดภาษามนุษย์ต่างดาวได้
ประชาชนที่เห็นก็สามารถแจ้งความดำเนินคดีได้ถ้าคุณเดือดร้อน
หรือว่าถูกหลอกลวงจากสิ่งนั้นนะครับ
เปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ภาษาต่างดาวไม่มีหรอก
แล้วคนนี้ลองให้มันพูดสักสามครั้งเนี่ยมันพูดไม่เหมือนหรอกนะฮะ
อันนี้ก็คือชัดเจนรู้อยู่แล้วเป็นความเท็จ
นะแล้วก็เสร็จแล้วก็มาโกหกหลอกลวงว่าเดี๋ยวปีหน้าเป็น
นะน้ำจะท่วมใช่ไหมต้องย้ายไปอยู่บนที่สูงอ่า
ซึ่งมันไม่เป็นความจริงแล้วก็เสร็จแล้วก็โลกจะแตกคนจะตาย
เจ็ดพันห้าร้อย ล้านจะเหลือ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านเป็นเรื่องโกหกหมดเลย
เนี่ยมันเหมือนกับจะเกิดการจราจนเนี่ยนะฮะนะครับแล้วก็ทำให้ประชาชนตื่นตกใจ
การกระทำดังกล่าวเนี่ยเขาเรียกมีความผิดฐานแกล้งบอกเล่าความเท็จให้เรื่องลือ
มีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตราสามร้อยแปดสิบสี่มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือน
แล้วก็มีโทษปรับด้วยนะฮะฝากเตือนนะครับว่าพวกหลอกลวงประเภทนี้ นะ
เจอที่ไหนก็อัดคลิปอัดอะไรต่างแล้วก็แจ้งตำรวจจับอย่าหลงเชื่อ
อย่าไปบอกต่ออย่าไปเล่าลือนะฮะเพราะว่าพวกเหล่านี้คือพวกหลอกลวงประชาชนทั้งนั้น
ไม่มีจริงหรอกดาวภูตรงภูโตอะไรกันนะโกหกทั้งนั้นน่ะแล้วมีคนที่ไหนแล้วพูดภาษาดาวพลูโตได้
ไม่มีนะหลอกลวงทั้งนั้น หลายคนคงสงสัยว่าสรุปเจอไหมเนี่ย
นี่ตามไปเจอนะนี่ไงอาจารย์ธิรพลคนที่คุณติพูดด้วยเนี่ย
ก็นัดหมายไปเจอตามตามที่นัดหมายกันแต่พอไปเห็นคือเดินคุยโทรศัพท์มือถือแล้วก็ขึ้นรถไปโดยที่ไม่ยอมลงมาคุยกันตามที่นัดหมายเอาไว้
ไม่ยอมคุยกับนักข่าวของเราถามว่าเจอไหมเจอเจอตัวเป็นเป็นนี่คนนี้ แต่ก็นั่งรถขึ้นรถไปกับผู้หญิงคนนี้
เสื้อขาวนี่แหละคนที่วงกลมสีดำนี่คืออาจารย์ธีรพลคนที่บอกว่ามีร่างทรงของของต่างดาวเข้ามาประทับร่างที่ชื่อว่าโนบานี่แหละ นะครับ
อะก็อย่างที่บอกล่ะค่ะเรื่องของ